อยากให้คุณผู้ชมไปดูอีกจุดหนึ่งที่คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ปักหลักรายงานสดจากที่นั่นมาต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะก็คือมีมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม
รวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็มุ่งหน้าเดินกันไปตอนแรกจะไปที่แยกคลองตัน
แต่สุดท้ายก็ได้มีการประกาศยุติการชุมนุมไปก่อนกลางทางนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่นั่นนะคะหลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมกันไปแล้ว

คุณผู้ชมครับบรรยากาศณขณะนี้บริเวณถนนรามคำแหงนะครับ
ตอนนี้การจราจรนะครับวิ่งได้ปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนด้านหลังของผมนะครับคือสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์รามคำแหงนะครับ
ซึ่งเมื่อสามสิบนาทีที่ผ่านมานะครับทาง คุณไม้ระยองนะครับ
เป็นหนึ่งในแกนหลักคนสำคัญนะครับได้นำขบวนจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ปักหลักการชุมนุมทุกบริเวณนี้นะครับได้ประกาศยุติการชุมนุมเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อเวลาสองทุ่มตรงนะครับโดยหลังจากที่คุณไม้นะครับอ่า
ได้ประกาศเสร็จแล้วนะครับก็มีการเดินหนี เดินออกจากกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
แล้วก็มุ่งหน้าไปทางถนนเพื่อย้อนกลับไปบริเวณมรามคำแหงนะครับ
หลังจากนั้นนะครับก็ได้ระหว่างระหว่างที่คุณไม้นะครับ
เดินเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่นะครับก็มีบรรดากาศของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ปกป้องไว้หลังจากนั้นคุณไม้ก็ได้เปลี่ยนเป็นแจ็คเก็ตสีดำนะครับ
แล้วก็ขึ้นรถเก๋งออกจากกลุ่มผู้ชุมนุมไปนะครับซึ่งเหตุการณ์ในช่วงนั้นครับ
ค่อนข้างที่จะชุลมุนพอสมควรนะฮะ จุดประสงค์หลักที่คุณไม้ยังยืนยันในวันนี้นะครับ
แล้วก็นำกลุ่มผู้ชุมนุมมานะครับคือต้องการที่จะให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
ออกจากตำแหน่งนะครับ และก็ขอประนามนะครับ
การใช้ความรุนแรงเมื่อวานนี้นะครับที่รัฐบาลได้ใช้ความรุนแรง
ไม่ว่าจะเป็นการฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับซึ่งทางคุณไม้บอกว่า
ถือว่าไม่เป็นไปตามหลักสากลที่เขาทำกันนะครับหลังจากอ่านอกจากนี้นะครับ
ก็ยังเรียกร้องอีกเหมือนกันนะครับให้ทางรัฐบาลนะครับ
ปล่อยตัว กลุ่มแกนนำนะครับที่ได้จับไปแล้วก่อนหน้านี้ทุกคนนะครับ
และสุดท้ายนั่นก็คือคุณไม้นะครับบอกกับกลุ่มผู้ชุมนุมก่อนที่จะยุตินะครับ
บอกว่า วันนี้ตัวเองหลังจาก ที่จะเดินทาง ไปที่ไหนสักที่นะครับ
ไม่รู้ว่าจะถูกจับกลุ่มหรือเปล่านะครับโดยประกาศกับผู้ชุมนุมเลย
บอกว่าถ้าวันนี้ผมถูกจับกลุ่ม ให้ไปประกันตัวด้วยนะครับโดยที่ไปประกันตัวนะครับ
ก็ไปชุมนุมกันที่สถานีตำรวจที่เขาถูกจับกลุ่มนั่นแหละครับ และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจาก สถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหงครับ